คุณผู้ชมครับเราจับตามองไปที่เรื่องของสัปดาห์นี้
อย่างที่เราเรียนคุณผู้ชมไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการ
ไทม์ไลน์มันจะออกมาในการที่จะพิจารณาทั้งเรื่องของเวลาในการเคอร์ฟิลล์
การต่อพรกรฉุกเฉินแล้วก็เรื่องของการผ่อนคลาย
ในระยะที่สามระยะที่สี่ว่าจะมีกิจการ
กิจกรรมอะไรที่จะถูกผ่อนคลายต่อไป
มันก็ต้องประเมินมาจากการผ่อนคลายในระยะก่อน
ว่าผลจากการผ่อนคลายออกมาเป็นอย่างไร
และเป็นโมเดลสำหรับระยะที่สามระยะที่สี่ด้วย
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์ได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายสวัสดีอาจารย์ครับ

ถึงแม้ว่าคุณหมอทวีสินจะเอาตัวเลขการระบาด
การติดเชื้อในต่างประเทศหลายจังหวัดหลายประเทศ
อเมริกาบราซิลยุโรป แม้กระทั่งในเอเชียหลายประเทศ

แต่ว่าสถานการณ์ในบ้านเรา
หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยหลักตัวเลขหลักเดียวผู้ติดเชื้อ
และหลายวันที่ผ่านมาตัวเลขเป็นศูนย์
คนเสียชีวิต หลายวันก็ไม่มีผู้เสียชีวิต

ตอนนี้ที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลก็แค่ หกสิบสาม คนเท่านั้น
ฉะนั้นเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้
คนก็เลยตั้งแง่ตั้งข้อสังเกตว่า
ถึงเวลา ที่จะปล่อยให้ทำมาหากินกันได้หรือยัง
ปลดล็อกได้หรือยัง ก๊อกสองก๊อกสามเนี่ย
เพราะว่าถ้าไปทำมาหากินไม่ได้
ไปเปิดกิจกรรมกิจการไม่ได้ก็ไม่มีรายได้
ลูกจ้างก็ไม่มีงานทำ อ่าแล้วจะทำยังไงกัน
ฉะนั้นหัวข่าวหนังสือพิมพ์
เช้าวันนี้ก็เลยพุ่งประเด็น จับประเด็นมาที่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ
ว่า เขาจะผ่อนคลายกันยังไง
ลุ้นว่ากิจกรรมใดบ้างกิจการใดบ้าง
ที่จะผ่อนปลนให้ทำมาหากินกันได้

เท่าที่เขาประมวลเนี่ย
กิจกรรมที่จะ ปลดล็อกในล็อกสองเนี่ย
เป็นกิจกรรมด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิต
กิจกรรมด้านเศรษฐกิจและดำเนินชีวิตมีอะไรบ้างครับ
โรงภาพยนตร์ โบลิ่ง สเก็ต คาราโอเกะ สวนสนุก สวนน้ำ สวนสัตว์
พื้นที่ส่งเสริมการขาย แข่งกีฬา ตู้เกม เครื่องเล่นหยอดเหรียญ
มีประเภทสถานที่ออกกำลังกาย
สถานที่ออกกำลังกายนี่ก็ฟิตเนสศูนย์ประสานงาน
สถานนิทรรศการโรงเรียนสถานกวดวิชาเหล่านี้เป็นต้น
นี่เป็นประเภทที่ เป็นประเภทที่เรียกว่า เกี่ยวข้องกับด้านเศรษฐกิจ
เป็นอีกประเภทหนึ่ง เป็นประเภทที่ ดำเนินการเกี่ยวกับการออกกำลังกาย
ดูแลสุขภาพ เอาเช่น ด้านการออกกำลังกายดูเช่น
สถานเสริมความงามควบคุมน้ำหนักสถานที่ ศักดิ์เจาะผิวหนัง
สถานประกอบกิจการอาบน้ำอบไอน้ำอบสมุนไพร
แล้วก็อาบอบนวดสถานเสริมความงามนวดตัวสนามมวย
กับประเภทที่สามด้านอื่นๆเอาด้านอื่นๆนี่อะไรล่ะการจัดอบรมสัมมนาจัด
แสดงสินค้า นี่คือกิจกรรมกิจการที่ทำให้คนได้มีรายได้ที่
เขาเรียกร้องกันว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้
เขาอยากให้มีรายได้ขึ้นมาเจ้าของกิจกรรมกิจการมีรายได้
เมื่อเจ้าของกิจการมีรายได้เขาก็ไปจ้างลูกจ้างลูกจ้าง
ก็ได้มีรายได้ นี่คือสิ่งที่เขารอกันอยู่ แต่ว่าย้ำนะ
ครับว่า บางกิจการที่เปิดได้แล้วเนี่ยลองไปสำรวจดูแต่
ครับ ไม่ใช่ว่าเปิดได้แล้วเนี่ยกิจการจะดีเหมือนเก่านะ
ปัญหาเศรษฐกิจสงครามการค้า เศรษฐกิจเนี่ยซึมมาตลอดนะ
ไม่ใช่ว่าปลดล็อกแล้วกิจการร้านค้า จากกระดิกระดาคน
จะแห่กันไปไม่ใช่เลยครับ ลองไปสำรวจดูร้านอาหารห้าง
สรรพสินค้าที่เปิดกันแล้วเนี่ย คนไปน้อยครับ ยังซึมกัน
อยู่เศรษฐกิจยังซึมกันอยู่คนไม่อยากใช้เงินคนอยากเก็บ
เงินสดไว้คนยังไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นอย่าง
กิจกรรมได้รับผลกระทบต่อแล้วจะทำยังไงฉะนั้นเศรษฐกิจ
ที่ซึมแบบนี้คนไม่อยากใช้เงินหลายร้านเขาให้เปิดได้
ก็ยังไม่เปิด ร้านอาหารบางแห่งถือโอกาสปิดยาวไปเลย
เขาบอกว่าเปิดแล้วเนี่ยขาดทุนมากกว่าไม่เปิด เออตอนปิดเนี่ย
ยังขาดทุนน้อยกว่าตอนเปิดฉะนั้น ไม่ใช่ว่าเขาปิดเขา
เปิดกันหมดนะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วย อ่าทีนี้ประเด็นก็
บอกตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมีคนสองประเภทประเภทที่หนึ่งคนทำ
ตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึงตีสี่ตีห้าอะไรก็แล้วแต่เถอะ
เพราะเขาคิดว่าเขาได้ทำงานแล้วกลับบ้านได้ดึกหน่อย กับ
ประเภทที่สองคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดสด เขาอยากให้
ค้าเรื่องขายพวกส่งผักผลไม้ส่งโน่นส่งนี่เขาจะได้
ออกจากบ้านได้เร็วขึ้นเขาก็อยากจะเรียกร้องว่าอ้าว
เห็นไหมครับคนสองกลุ่มเนี่ย ต้องการไม่เหมือนกันคนทำงาน
คืนคนทำมาค้าขายคนทำตลาดนัดคนขายของคนเปิดร้าน
คิดกันดูว่าจะทำยังไงให้คนสองประเภทนี้ได้รับผล
ประโยชน์ร่วมกัน ก็คือว่าได้ทำมาหากินกันได้ ประเด็นถัด
มาวันนี้ที่อยากจะพูดหน่อยเรื่องการเยียวยาภาคเกษตร
กร มีคนไปลงทะเบียนภาคเกษตรกรจำได้ไหมครับ ที่กระทรวง
เกษตรแถลงออกมาว่ามีประมาณสิบล้านคน ที่จะได้รับเงิน
เยียวยา ปรากฏว่ายังไงครับ วันนี้ไปอ่านคอลัมน์แม่ลูกจันทร์
ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐปรากฏว่า ในจำนวนสิบล้านคนเนี่ยมี
ตัวเลขที่มั่วตัวเลขที่ซ้ำซ้อน แยกเป็นห้ากลุ่ม กลุ่มที่
หนึ่ง คนที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ย จะได้เงินจาก
ประกันสังคมในอีกไม่กี่วันเนี่ย ปรากฏว่า ไปมีรายชื่อ
อยู่ในภาคการเกษตรเท่าไหร่ครับ สามแสนสามหมื่น รายดูสิครับ สามแสนสามหมื่น รายซ้อนกัน อ้าว ประเภทที่สอง
มีคนไปลงทะเบียนกับกระทรวงการคลังไอ้เราไม่ทิ้งกันนี่แหละ
แล้วมาขึ้นรายชื่อเป็นจะจะจะเอาในภาคการเกษตรด้วย
ไปลงทะเบียนในเป็นเกษตรกรด้วย
มีอยู่ เก้าหมื่นหกพัน ราย
รายถือว่ามั่วเข้าไป
เอาประเภทที่สามพวกไหนครับ
ข้าราชการบำนาญ ข้าราชการบำนาญ
เข้าไปลงทะเบียนเป็นเกษตรกรด้วยที่ว่าไม่ได้เนี่ยแปดหมื่นห้าพัน

อันนี้ไม่ได้อยู่แล้วข้าราชการบำนาน

ข้าราชการปัจจุบันที่ยังกินเงินเดือนอยู่เนี่ย

แล้วตอนแรกที่กระทรวงเกษตรบอกว่า

สุดท้ายขึ้นมาชัดเจนแล้วว่ากลุ่มนี้ไม่ได้
เพราะคุณยังเป็นข้าราชการอยู่
คุณยังได้เงินเดือนจากภาษีประชาชนอยู่
คุณอาจจะได้รับผลกระทบจากการเกษตรบ้าง

ประเภทที่ห้าอันนี้สนุกใหญ่เลยครับ

คนที่ตายไปแล้วเนี่ย
ยังอยู่ในทะเบียนของเกษตรที่จะได้รับการเยียวยาเท่าไหร่นะฮะ

เราได้รับการปรับปรุงถังข้อมูลมาตั้งแต่ปี หกศูนย์ หกหนึ่ง แล้ว

พอเจอเรื่องนี้เข้ามันฟ้องเลยว่า
ถังข้อมูลไว้ใจไม่ได้
นี่ถ้าไม่ตรวจสอบซ้ำกันให้ดีนะ

คือได้สองทางซ้ำซ้อน

แล้วได้อีกซ้ำซ้อนได้สองที่
เพราะว่าถังข้อมูลเราไม่พร้อมไง

เรามีระบบข้อมูลที่เป็นสากล

พอมาครั้งนี้หงายท้องเลยครับ
ไม่สมราคาคุยไม่งั้นมันจะผิดพลาดมโหฬารขนาดนี้ได้ยังไง
เอานี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับถือว่าเป็นการ สะท้อนทั้งสองเรื่องเลยนะฮะเรื่องของการเยียวยาแล้วก็เรื่องของกิจการและกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ต้องจับตามองกัน ค่ะ ใช่ค่ะ